ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอายุหกสิบแล้วต้องฟังและใครที่กำลังจะถึงหกสิบ
ยิ่งต้องฟังเลยลองถามตัวเองดูว่ายังทำงานไหวอยู่หรือเปล่า
เพราะกระทรวงแรงงานเขาเตรียมจะเสนอให้ขยายเวลาเกษียณด้วยมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

สตางค์ครับ ทำให้ใครเข้าปั๊มณเวลานี้เลยนะ
จะได้ราคาใหม่แล้วเบนซินจะอยู่ที่ สี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์
ส่วนดีเซลราคายังคงเดิมลิตรละ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ครับ
และเรื่องนี้ก็ยังเป็นข่าวดีครับโดยเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกเดือนกว่า
เนี่ยคุณผู้ชมกรมทางหลวงเตรียมแผนเปิดให้ ประชาชนได้ใช้ทางพิเศษ
แต่ว่าช่วงปีใหม่นี้จะเปิดให้ใช้ได้แค่ช่วงอำเภอปากช่องศรีคิ้วและขามทะเลสอ
ไปถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะเวลาระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ เปิดให้ใช้ฟรีด้วย
ให้ใช้ตั้งแต่หกโมงเช้า วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ซึ่งจะไม่ใช่แค่เปิดให้ประชาชนใช้เฉพาะเทศกาลเท่านั้น
แต่เป็นการเปิดให้บริการตลอดไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ทาง
ได้เดินทางในช่วงเวลาปกติด้วยครับคาดว่าจะเปิดให้วิ่งตลอดสายเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรได้
ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ช่วงแรกเปิดให้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อก่อน
และห้ามจอดถ่ายรูปโดยเด็ดขาดนะครับแหมแถวนั้นวิวสวยซะด้วย
แล้วเรื่องนี้ต้องรู้เลยครับสำหรับคนทำงานครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า
ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยในวัยปัจจุบันในปัจจุบันนะครับ
จึงมีแนวคิดที่จะยืดระยะเวลาการเกษียณอายุการทำงานจากเดิม หกสิบ ปี เพิ่มเป็น หกสิบห้า ปี
เป็นการต้อนรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
โดยผู้สูงวัยของไทยครับแม้จะมีอายุหกสิบปีก็ยังไม่ควรตกงาน
ควรมีงานทำให้นานขึ้นอันนี้จากท่านรัฐมนตรีบอกเลยนะ
แต่เรื่องนี้ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีครับ
ต้องผ่านการพิจารณาและเสนอให้ครม.รวมไปถึงทางสภาพิจารณาต่อไปครับ